กลับมาแล้วค่ะกับบันเทิงไทยรัฐของเรา

กลับมาช่วงนี้ต้องหนักแน่นกันหน่อยค่ะ

เพราะดิฉันไม่ถนัดจริงกับการเกม
เขาเรียกหน้าที่ของชายไทยแล้วก็เป็นหน้าที่ของดิฉันค่ะ

ไม่เคยค่ะคุณผู้ชมดิฉันก็ได้รับการยกเว้นนะคะ
ก็จะมีการเทศกาลงานเกณฑ์ทหารคัดเลือกทหารนั่นเองนะคะ
ซึ่งปีนี้ค่ะก็มีหลายท่านนะคะ
ที่จะต้องไปรายงานตัวบางคนต้องจับใบดำใบแดงค่ะ

พันเบิร์ตหล่อนี่แหละค่ะวันชนะนี่แหละค่ะ
ก็ส่งมาให้ได้ดูเลยนะคะว่ามีใครกันบ้าง
ชื่อคนไหนบ้างปีนี้ที่จะถึงเวลาต้องเกณฑ์แล้ว
คุณพีชพัชระเนาะ จำได้ที่เคยมีการผ่อนผันหนึ่งเมษายนนะคะ ค่ะ
แถวหัวลำโพงค่ะหรือว่าจะเป็นน้องนนท์นะคะ
ปีนี้จะจับใบดำใบแดงใช่นะคะก็จะมีหลายคนค่ะก็มันเป็นงานของเราอยู่แล้วล่ะค่ะ
ที่เราจะต้องไปดูแผงหน้าอกของเขานะคะ
ตุ๊ดแต๋วทั้งหลายนะคะแห่ไปดูหน้าแผงหน้าอกหน้าใจนางได้เลยนะคะ
แต่ว่าคราวนี้จะยื่นผ่อนผันยังไงนะคะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
จริงแล้วผม มีชื่อ ประมาณตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วแล้วครับผมก็ แต่ผ่อนผันไป
ตัดสินใจอีกทีหนึ่งครับ พี่แจ๊คน้องมีข้อสงสัยไอ้ที่
ไปจับจับกันใบดำใบแดงเนี่ยเราต้องได้ใบสีอะไรถึงจะได้เข้าไปรับใช้ชาติ ใบแดง

ใบแดงเข้าไปรับใช้ชาติใช่ไหมคะ ต้องบอกต้องบอกใบแดงไปรับใช้ชาติใบดำเนี่ยไปพักผ่อนอยู่บ้าน ขออภัยค่ะ

พี่แจ๊คก็ไปรายงานตัวมาเหมือนกัน

นะคะก็เลยรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้

มีอีกหลายท่านที่เราจะต้องไปดูแผงหน้าอก
นะคะที่ฉันถามอุ๊ยคุณผู้ชม

ดูได้ค่ะผ่านไทยรัฐทีวีบันเทิงไทยรัฐของเรา
สีสันช่วงเกณฑ์อาหารนะคะรับรองว่าแซ่บนะคะ

อะไรล่ะ เอาข้าวซะหน่อยไหมไหนก็ดูมีกลับแล้ว ฉันขออาสา
โอ้นะคะดิฉันขออาสาไปนะคะทุก
ทุกหน่วยงานในการคัดเลือกเกณฑ์อาหารนะคะ
เพราะว่าฉันต้องให้กำลังใจรั้วของชาติ
ถามก่อนว่าเขาอยากได้หรือเปล่า